น้องไข่มุกรุ่งรัตน์
คารวะท่านเส้าหลิน

จากนั้น
ได้ปะ

นี่ผักชีไทยฮะท่าน ราคาไม่

ผักชีของลาวนะครับเป็นเพื่อนบ้าน

แล้วผักชีสามอย่างเนี่ยอย่างไหนราคาถูกที่สุด

แล้วมันโดนถีบไปอีกเจ๊

อันนี้ผักชีฝรั่ง หนึ่ง อืม
ถูกที่สุด ไม่ใช่ชีธรรมดาเป็นชีทะเลซ่าด้วย
ผักชีฝรั่ง ไปทาง อ๋อเธอคืออ๋อบ้า ผักชี

เออ เออ มาอะไร อะไรอะไร อะไรอะ

ครับ เดินเซจะบ้า
อันนี้ผักชีลาวครับผม
กิโลกรัมแต่ว่าราคาจะถูกกว่าสองอย่าง

เขาปลูกเสรีได้แล้วรู้ยัง

เออ ผักชีลาวเหรอคะ

ผักชีลาวบ้านมึงปลูกยังผิดกฎหมายเหรอ
ไข่มุกเชื่อพี่ นี่

มูลค่า สองพัน บาท
หาให้เจอค่ะว่าอะไรถูกสุดค่ะ
ปกติซื้ออะมันจะสามกรัมอะสิบบาทแต่หนูไม่
วันนี้ไม่มีกรัมวันนี้เป็นกิโลเป็นโล
อันนี้ อันนี้ฝรั่งน่าจะแพงที่สุด ยัง ถ้าแพงก็ตัดออกไป

ฮะ โอเค อันนี้ค่ะ หาแม่ซื้อ อ่า
คุยคนเดียวแล้วคุยคนเดียวแล้ว
เอาล่ะ งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ผักชีไทยหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่
ร้อยสามสิบ ถือว่าโอเคไหม ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อืม

แล้วมาที่ผักชีลาวหนึ่งกิโลกรัม
ต้องถูกกว่าเก้าสิบบาทนะคะ

ถูกกว่าถูกกว่าถูกถูกกว่า

ผักชีลาวเป็นผักที่ราคาถูกที่สุด

คนดีคะตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บาท
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทแล้วค่ะ

ของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ยพร้อมทาน
ฉีกปุ๊บทานปั๊บฉีกปั๊บทานปุ๊บ

ทำปุ๊บถ้าไม่ทำหกก็ได้กินเลยปุ้มปุ้ยปุ๊บปุ๊บปั๊บ
และนี่คือแกงส้มนะฮะปลามาหิ
ปลามะหินะฮะใส่ยอดมะพร้าวนะฮะ

ผมบอกเลยเป็นรสชาติที่คุณสามารถทานได้เลยนะฮะ
อันนี้ คั่วกิ้งไก่ปุ้มปุ้ย

ราคาถูกที่สุดเลยลูก
แต่อันนี้เป็นปุ้มปุ้ยเหมือนกัน

พาวพาวพาว อ๋อ อะไรล่ะ

ไข่กะเพราไก่ จะไปฟัง

เอออย่าไปหลอกน้องเขาสิอันนี้ถูกกว่า
นี่คือคำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากปุ้มปุ้ยทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะไข่มุก

เอ้ยมันโดนบ้างไม่โดนบ้าง เฮ้ย ปุ้มปุ้ย นี่ ได้ จับได้ดมได้เลยจับได้ดมได้ ไก่ อยู่คู่คนไทยมาช้านาน เราจับดูได้ไหม หนูว่า ปลาอาจจะ

จะเอาก้างออก มะพร้าวอีกกว่า อืม
ไปปีน ใช่ ใช่กว่าจะ ปีน เนาะแล้วยอดมะพร้าวด้วยอะกว่า จะปีนขึ้นมา ได้ หนูเลือกเอาจากในนี้มัน
น้ำตาล อันนี้หก อันนี้สี่ น้ำตาลปริมาณน้ำตาล ดูที่อะไรนะคะดูที่น้ำตาล ทำไมต้องดูที่น้ำตาลอะ อ๋อเขาอาจจะแบบว่า
เฮ้ยตอนนี้เรื่อง ราคาราคาน้ำตาไม่รู้เดา
ลอะไรอย่างนี้เปล่า นี่เป็นคนที่วิเคราะห์แปลกมากเลยวิเคราะห์ตรงน้ำตาล เหรอ

มันเหมือนกันหมดเลยค่ะแต่อันเนี้ยอ่า
น้ำตาลน้อยที่สุดสี่ สี่กอไก่จ
งั้นหนูจะเลือกที่อันไหนที่น้ำตาลน้อยเหรอ?

ที่ไข่มุกไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ สามสิบ
และที่เลือกคั่วกิ้งเพราะว่าน้ำตาลน้อยสุด
เอาล่ะอยู่ที่ราคานี่คือไข่มุกเลิกนะคะ
อยู่ที่ราคาปึ้งยี่สิบเก้า

น้ำตาลเยอะกว่าอันนี้ต้องแพงกว่ายี่สิบเก้าบาทนะคะ

กว่า สามสิบบาท อ่าแพงกว่า

ไม่น่าเชื่อว่าทฤษฎีน้ำตาลจะได้ผลค่ะ
คั่วกิ้งไก่เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

แล้วมันก็เลยแบบทำให้อันนี้ถูกสุดเพราะน้ำตาลน้อย

เล็กถุงเล็กๆค่ะ ถุงเล็กๆ

สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
แต่ว่าคำถามยังน่ารักเหมือนเดิมหวานๆจ้ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ นี่คือโยเกิร์ตพร้อมดื่มรสองุ่นเคียวโฮ ยี่ห้อดัชมิลค่ะ

มิลลิลิตรแพ็คสี่กล่อง รสชาติเดียวกันนะคะนี่คือขนาด
มิลลิลิตรแพ็คสี่ขวด รสชาติเดียวกันนะคะแบบขวดขนาด
ดูเลยค่ะนี่คือคำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท นมดัชมิลทั้ง
แบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะน้องไข่มุก

โยเกิร์ตพร้อมดื่มรสองุ่นเคี้ยวโฮ

แตกต่างกันที่ขนาดแล้วก็แพ็คเก็ต
ครับผม ดูเลยดูได้เลย
หนูกินบ่อยเพราะว่าในในในห้างสรรพสินค้า

แต่ว่าราคาของเราที่นี่ไม่รวมโปรโมชั่น
เป็นราคานะวันนี้วันที่ถ่ายทำ

อ่า องุ่นเคียวโฮโยเกิร์ตพร้อมดื่ม อ่า

หนูตัดอันนี้แล้วก็ ทำไมหนูถึงตัดอันนั้นทิ้ง
เพราะว่ามันขวดใหญ่ค่ะ หนูจำราคาได้น่าจะประมาณ
ขวดละ ยี่สิบเก้า สามสิบเก้าอะไรประมาณนั้น

ประมาณ สี่สิบ อ๋อแสดงว่าหนูซื้อทานบ่อย
ใช่ค่ะ ซื้อให้น้อง อัน นี้ มันชอบ จัด โอเคงั้น หนูจะต้องรู้แน่ๆเลยว่าอะไรถูกสุด
อันนี้ไม่ต้องชอบจัดเราไม่ได้ตามราคาโปรโมชั่น

อ่าโอเค หนูเลือกอันอันนี้ก็ได้ค่ะ
ไข่มุกเลือกอันนี้นะคะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดนะ

ขวดนะสี่สิบสี่ขวดละยี่สิบสอง
ดีมากเลยเย็นปะเนี่ยโอ้ happy น่ากิน มาก
ชั้น น่าดื่ม ขนาดหนึ่งร้อย
ราคาอยู่ที่ สี่สิบบาท
ถ้าถ้าถูกกว่าสี่สิบบาทตกแล้วกล่องเท่าไหร่เนี่ยพี่ตีสิบ
ตีซะกล่องละ เจ็ด ตีซะกล่องละเจ็ดแปดบาท อะ ไม่ ถึง ใช่มันกล่องละสิบ เนาะ ต้องประมาณนั้น
ไม่รู้จริงไหมนะคะขอให้โชคดีค่ะและราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าน้ำโตถูกกว่า
เย้เก่งมากเลย
เอาล่ะผ่านข้อที่สามมาได้ค่ะตอนนี้ไข่มุกสะสมไปแล้วค่ะ
พัน บาท โอ้โห มาเร็วเร็วมาก ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ
เออ ร้านเรานี่ตั้งแต่ท่านหลอดกลับไปก็ดูสะอาดขึ้น
ทีหลังไม่ต้องเชิญใครมาแล้วนะ
โอ้มันปฏิเสธไม่ได้มันโทรมาก็ต้องต้อนรับมันธรรมดาแหละ

ดูร้านสะอาดขึ้นต้องเยอะเลยนะ

ทีหลังมาก็จะปัดแล้วไม่ต้อนรับแล้ว
นี่จอคอมเมื่อไหร่มีใครมาซื้อทีเนี่ย เออฮะเดี๋ยวก็มี ใคร
เหมือนท่านหลอดมากนะ เสียดายนะว่าท่านหลอดยังอยู่ ถ้าท่านหลอดอยู่นะ จะให้เงินทั้งสองหมื่นนี่ดิ ทำไมอะ โอ้โห จ่ายหนักขนาดนี้ไม่เหมือนกับ
ต้องเหมือนนะครับคุณลูกค้าแม่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดสัก

คำถามข้อต่อไปของคุณไข่มุก

แต่คุณทางจักตัวหน้าตาคุณเหมือนถลอดมากนะ

สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วล่ะครับ
รู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับบุคคลทั่วไป
จากจังหวัดสุโขทัยสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสวรรควรนายกสุโขทัย
อุทยานแห่งชาติรามคำแหงสุโขทัย
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

บอลบอลบอลอย่าไปมองข้าม อยู่เฉย

นี่นอนในถังขยะเปียกปะเนี่ย
พี่ตัวพี่เหม็นมากแล้วพี่อาบน้ำหรือเปล่าวะ

อาบครับปีนึงต้องสองครั้งนะ

ปีหนึ่งสองครั้ง อาบวันไหนบ้าง ครับ
ก็วันลอยกระทงลงไปเก็บเหรียญอะ
ครั้งแล้ว แล้วก็ไปตลาดเดินไปตลาดวันสงกรานต์
อาบให้ผมเลยครับ อาบให้ผมเลยผมไม่ต้องอาบเอง สองครั้งฮะ ปีละสองครั้ง อ๋ออาบวันเทศกาลอย่างเดียว

นี่เดินมาหรือตกมาจากรถขยะ

หัวโล้นนี่สกปรกกันทั้งนั้นนะ